ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าหูฟังแล้วเห็นใจจริงนะคะ
สาวมงค์คนหนึ่งเลิกรากับสามีแล้วไปทำงานที่จังหวัดเชียงราย
วันดีคืนดีคิดถึงลูกอะค่ะอยากจะมาขอเจอลูก
ซึ่งลูกอยู่กับฝั่งสามีคือแม่สามีดูแลอยู่
ถูกกีดกันค่ะแม่สามีบอกว่าโอ๊ยอย่ามาเจอเลยเดี๋ยวหลานจะติดโควิดค่ะ
คือทีมข่าวเราก็พยายามจะแปลความหมายนะคะ แต่ว่าเป็นภา
แล้วแหละแต่จับใจความเอาเท่าที่จับใจความได้กันแล้วกันนะคือผู้หญิงคนนี้พยายามจะมาเจอลูกชายสองคนที่ฝากอดีตแม่สามีที่สวมเสื้อสีชมพูเลี้ยงไว้แต่ว่าอดีตแม่สามีไม่ยอมให้เจอลูกก็ยื้อยุดฉุดกระชาก
ประตูกันอยู่นานสองนานนะคะจนกระทั่งเธอก็พาตัวเองเข้าไปในบ้านได้แม่สามีก็ยังไม่ยอมให้เจอลูกชายอยู่ดีนะคะขออภัยไม่ยอมให้
คุณเบิร์ตวิรยุทธ์นักข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับ
อดีตแม่สามีของผู้หญิงที่อยากจะมาเจอลูกเนี่ยนะคะ
เธอก็เล่าเป็นภาษามงค์แต่ว่าเคราะห์ดีนะเรามีลูกสาวของ
คนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาแปลให้
บอกว่าวันเกิดเหตุอดีตลูกสะพ้ายมาเยี่ยมลูกชายสองคน
คนโตอายุเจ็ดขวบคนเล็กอายุห้าขวบ
เธอเป็นคนเลี้ยงหลานสองคนมาเกือบสองปี
ตั้งแต่อดีตลูกสะพ้ายเลิกรากับลูกชายแล้วย้ายออกไป
วันนั้นเนี่ยอดีตลูกสะพ้ายพาหลานออกไปเที่ยวที่ตัวเมืองจังหวัดน่าน
พอกลับมาก็เห็นหลานตัวเปียกจะพาหลานไปอาบน้ำ
อยู่อดีตลูกสะพ้ายก็เข้ามาดึงแขนเธอ
เหมือนพยายามจะแย่งหลานไปนอนด้วย
เลยเกิดเหตุชุลมุนยื้อแย่งกันตามที่เห็นในคลิป
เธอบอกเธอไม่ได้เริ่มก่อนและไม่เคยคิดกีดกันด้วย ครั้งก็เยี่ยมได้
น้องชายไม่ให้ก็คือว่าไม่ให้พาไป อยู่บ้านเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งค่ะ น้องชายแกกลัวลูกแกจะลำบากถึงแม้ว่าแกจะไม่ได้อยู่ด้วยแต่พูดถึงว่าเออค่าเลี้ยงดูค่าอะไรนี่

Liệt thằng mẹ mẹ lòมันเจ้าตัวมามาหมดได้หมดมา.

แกว่ายังไงก็เป็นลูกเป็นแม่กันเนอะ
ถ้ามาเยี่ยมดูหรือมาพาไปเที่ยวอะไรนี้ได้ย่าก็ไม่ว่า
แต่ว่าถ้าจะมาลักขโมยกันไปอยู่แบบที่ผ่านมา
เพราะไอ้ที่ที่ว่ากลัวนี่ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเคยมีแล้วไงฮะ
ซึ่งจริงแล้วคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะก็เป็นลูกคนโตค่ะ
เขาบอกว่าถึงแม้จะเป็นลูกชายแท้แต่ก็ไม่ขอเข้าข้างแม่
เพราะลูกยืนยันถึงแม้ว่าอดีตแม่สามีบอกว่าไม่ได้เริ่มก่อนใช่ไหม
แต่ลูกบอกว่าผมเห็นว่าแม่เริ่มก่อนจริง
เข้าไปกระชากหลานชายออกไปจากอกของลูกสะพ้ายของพี่สะพ้ายเนี่ยเห็นกับตาเลย
พยายามห้ามแล้วอะฝั่งคนเป็นแม่ก็บอกไม่ได้คิดจะขโมยลูกไปเลย
แวะมาเยี่ยมมาหาลูกและอยากเอาลูกไปนอนด้วยคืนเดียวเท่านั้นเอง ไม่มาฉุด ไม่มาฉุดลูกที่ที่อกของน้องน้องสะพ้ายอะ อ่า แล้วก็รถที่ซื้อมามานั่งเล่นตรงนี้ แล้วเอ๋ของน้องสะพ้ายเขาก็คิดถึงเนาะของเมื่อก่อนเนี้ยไม่ฉุดออกไปเลย ไปเฉยเลยแล้ว เขาทำน้ำตาตกว่าเอ้า ลูกใครถ้าลูกของเราเราก็ไปเอามา ไม่เห็นเป็นไรก็วิ่งไปผัด
เราก็พยายามอยากจะฟังความทุกฝ่ายนะคะ
ก็เลยติดต่อไปที่ในบอยค่ะอดีตสามีของฝ่ายหญิงนี่แหละ

เขาบอกก่อนเลิกกันทุกคนก็อาศัยอยู่ที่บ้านแม่นี่แหละ
แล้วก็อดีตภรรยาขอให้เขาส่งเงินค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละสี่หมื่นบาท
แต่เขาบอกเขาให้ไม่ไหวมันเยอะเกินไปให้ได้แค่หมื่นเดียว
ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหลายครั้งเลยที่อดีตภรรยาชอบหอบลูก
หนีไปอยู่เพชรบูรณ์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวเอง
ตัวเขาก็ต้องตามไปง้อให้อดีตภรรยากลับมาพร้อมกับลูก
เอาจริงตามธรรมเนียมของชาวมงค์เขาบอกว่า
ถ้าฝ่ายชายมีความผิดและต้องการง้อฝ่ายหญิงให้กลับบ้านเนี่ย
ต้องเสียค่าปรับหรือค่าไถ่ครั้งละไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าหมื่น บาทนะคะ
แปลว่าที่ไปง้อง้อมาคือต้องจ่ายตังค์

เออ เหตุผลที่เลิกกันครั้งแรกเขาบอกว่า
ผมจับได้ว่าอดีตภรรยาไปคุยแชทกับมือที่สาม
ซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่นถึงขั้นชวนไปมีอะไรกัน

อะ ถามฝ่ายอดีตภรรยาบ้างสิ
เธอบอกเธอไปทำงานอยู่ที่เชียงราย
เล่าว่าวันเกิดเหตุอดีตแม่สามีด่าเธอ
บอกมีปัญญาคลอดทำไมไม่มีปัญญาเลี้ยงล่ะ
อดีตแม่สามีก็บอกให้เธอส่งเงินค่าเลี้ยงดูให้ทุกเดือน
เธอก็ส่งให้นะผ่านพี่สาวอดีตสามี
ปรากฏว่าแม่อดีตสามีปลาเงินทิ้งอะไม่รับเงินเธอ
บอกตลอดเวลาที่อยู่ที่บ้านแม่สามี
ค่าน้ำค่าไฟเธอจ่ายหมดเลยนะ
ช่วงหลังมันไม่ไหวมันไม่พอมันไม่มีเงิน

แล้วเวลาโทรหาลูกทีไรแม่สามีก็ไม่ยอมให้คุย
ลูกถึงขั้นน้อยใจถามว่าเมื่อไหร่แม่จะมารับ
ส่วนเรื่องที่อดีตสามีกล่าวหาว่า

เธอเลิกรากับอดีตสามีไปแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเธอจะคบหาใครตอนที่เลิกราไปแล้ว

คือดวงใจของหนูค่ะ ทุก
ครั้งที่ลูกโทรหาหนูลูกก็จะบอกว่าแม่เมื่อไหร่แม่จะมารับหนูกับน้องไปอยู่กับแม่นะไม่อยากอยู่กับย่าแล้วคือแบบย่าชอบตีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคือแบบลูกบอกว่าเนี่ยแม่ไม่รักแม่ไม่รักหนูแม่ก็เลยแบบไม่มารับหนูอะไรประมาณนี้ค่ะ คือแบบหนูก็ หนูก็
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยในบอยอดีตสามีบอกว่า

ก็ยังคงยินดีให้อดีตภรรยามาเยี่ยมลูกได้

ไม่อยากกีดกันเพราะกลัวว่าลูกจะขาดความอบอุ่นค่ะ